คุณกัน พอได้รับเรื่องราวได้ฟังเรื่องราวของคุณปีเตอร์เขาแล้วอะ อ่า

คือตอนแรกเนี่ยผมฟังเฮ้ยมันจะเป็นไปได้เหรอ
ข้าราชการระดับผู้ใหญ่นะของจังหวัดนะจะมาทำตัวอะไรแบบนี้
ผมก็เลยขอดูก่อนหลักฐานนัดไปคุยเลยนะ
นัดไป คุยก่อนวันหนึ่งขอดูหลักฐานทั้งหมดครับ
ผมเห็นหลักฐานแล้วผมตกใจมากเลยนะ
อยู่ที่นู่นน่ะผู้หญิงไทยเนี่ยเขาไม่โดนด่าเหรอ

ผู้หญิงไทยเนี่ยในต่างประเทศเขามองว่าเป็นแมงดา
ตัว ตืดเลยนะครับ จริงเขามองว่าผู้หญิงไทยเนี่ยมาเกาะฝรั่งกิน เฮ้ย
นะครับมาหลอกพอหมดตัวก็ทิ้งเรื่องนี้มันมันไปทั่วยุโรป
เลยนะครับมันเป็นข่าวผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยเรื่องนี้เราต้องเริ่ม
กู้ศักดิ์ศรีของผู้หญิงไทยก่อนนะเพราะว่าเนี่ยวันนี้ที่มา
ตรงนี้นะไม่ใช่แค่หลักฐานเขาตรงนี้นะเดี๋ยวมีอีกคนด้วย
เดี๋ยวผมพูดให้ฟังแต่ของของพี่ปีเตอร์เนี่ยที่ผมดู เนี่ยมัน อ่า
ตลกมากมันย้อนแย้งมากเขาไปตามแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วไม่ใช่
บอกว่าไม่มาหาที่ไทยแล้วไม่คุยนะ เขาไปมาแล้วแต่มีโทร อืม
ศัพท์บอกว่าให้กลับไป มีโทรศัพท์โทรมาเขาบอกให้กลับไปแล้ว
หลักฐานเนี่ยผมขอบอกนะครับนะฝรั่งเนี่ยเวลาเขาโดนหลอก
เขาก็ไม่ใช่ว่าเขาจะโง่ทั้งหมดนะ ไม่เห็นหน้าใครนะเดี๋ยว
ไม่เห็นผมเซ็นเซอร์ไว้แล้วผมเซ็นเซอร์ไว้แล้ว เซ็นเซอร์ไว้แล้วเขาก็ไม่ได้โง่นะครับ นะ ครับ
เขาวิดีโอคอลเนี่ยเขาอัดไว้หมดนะ ตอนที่คุยกับคุณน่ะคุณบอกว่ามันไม่มีเลย อืม
ค่ะเรื่องบ้านไม่มีโฉนดเลยแต่คุณวิดีโอคอลหน้าคุณอยู่ในคลิปบอกโฉนดอยู่ที่
ระหว่างที่อยู่คุยกันตอนที่ยังไม่ได้ ยัง ตอน ที่ยังไม่ได้ระหว่าง ที่คุย มีคลิป

แล้วความที่มันผิดเพี้ยนตลกไปกว่านั้นคือ

แต่พอมาอีกคลิปหนึ่งผ่านไป

เขาติดต่อไปกลายเป็นว่าพูดถึงเรื่องอะไร

ผมถามว่าไอ้คนในคลิปเนี่ยหน้าตามันเหมือนกัน

อันนี้คือ ภาพที่เขาส่งให้ว่ามันเป็น โฉนดบ้าน แปลน ต่างๆ พี่ อ๋อ อัน อันเนี้ย ค่ะ
เป็นพื้นที่บ้าน แล้วก็ สร้างบ้านทุกอย่างค่ะเป็นที่สร้างบ้าน

ก็เมื่อกี้เขาบอกเองไม่ใช่ว่าที่สปกซื้อไม่ได้ อ่าใช่เขา
แล้วทำไมในคลิปถึงบอกว่า มีโฉนดอยู่ที่ฉันแล้วอะ

คุณเป็นข้าราชการระดับสูงอะ
คุณทำอะไรก็ต้องมีอะไรที่มันอิงคำพูดของคุณ

ถ้าคุณยิ่งไปแบบนี้นะลูกปฏิเสธแบบนี้นะ
ผมบอกให้เลยยิ่งมัน ผมบอกเลยยิ่งมัน เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง